ถ้านับถึงสิ้นเดือนก็ประมาณหกล้าน

แต่ว่าหลายคนยังเอ๊ะดีหรือเปล่านะ

ไม่ใช่แบบดูแป๊บดูตัวเลขประสิทธิภาพไม่ดีหรือเปล่า
ไปอ่านเรื่องของประสิทธิภาพเนี่ยนะคะ
แล้วก็ทำให้เกิดความกังวลว่าประสิทธิภาพ
ไม่เท่าแบรนด์อื่นยี่ห้ออื่น
จนทำให้มีการที่หลายคนบินไปฉีดไฟเซอร์

แต่ทีนี้ต้องบอกนะคะว่าการวิจัยต่างที่เราอ่านมา
ทำกันต่างกรรมต่างกรรมต่างวาระกันเนี่ยนะคะ
มาทำความรู้จักกับวัคซีนซีโนแวคให้มากยิ่งขึ้นจากรายงานของ
ให้เรียงลำดับวัคซีนโควิด สิบเก้า จากประสิทธิภาพมากไปน้อย รายชื่อก็จะออกมาตามนี้ทำให้หลายคนรู้สึกว่า วัคซีนที่มีประสิทธิภาพ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ต้องดีกว่าวัคซีนระดับ หกสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์แน่ๆ แต่จริงๆ แล้วเราต้องเข้าใจก่อนว่า
แสดงประสิทธิภาพของวัคซีนเหล่านี้มีที่มายังไง
แต่ละค่ายจะถูกนำไปทดสอบประสิทธิภาพ

โดยจะแบ่งผู้ทดสอบออกเป็นสองกลุ่ม
กลุ่มแรกคือกลุ่มที่ได้รับวัคซีนจริง
และกลุ่มที่สองคือกลุ่มที่ได้รับพลาซิโบ
หรือสารที่ไม่ได้เป็นอันตรายต่อร่างกาย

แล้วก็ให้คนทั้งสองกลุ่มออกไปใช้ชีวิตได้ตามปกติ
พบว่ามีผู้ร่วมทดสอบติดโควิด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ คน
แบ่งเป็นกลุ่มที่ได้รับวัคซีน แปด คน
และกลุ่มที่ไม่ได้รับวัคซีน หนึ่งร้อยหกสิบสอง คน
เท่ากับว่าคนที่ได้รับวัคซีนติดโควิดคิดเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์
จากผู้ติดเชื้อทั้งหมด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ คน
หมายความว่าคนที่ได้รับวัคซีนไฟเซอร์
มีโอกาสติดโควิดน้อยกว่าคนที่ไม่ได้รับวัคซีนถึง เก้าสิบห้า
นี่จึงเป็นที่มาของตัวเลขประสิทธิภาพวัคซีนไฟเซอร์
ซึ่งวัคซีนค่ายอื่นก็ใช้วิธีการเดียวกันนี้ในการคำนวณประสิทธิภาพ
แต่การทดสอบประสิทธิภาพวัคซีนนั้นต้องคำนึงถึงสองปัจจัยหลัก
ก็คือช่วงเวลาและสถานที่ในการทดสอบ
ลองมาเปรียบเทียบประสิทธิภาพวัคซีนของไฟเซอร์และโมเดอร์นา

กับวัคซีนของจอห์นสันแอนด์จอห์นสันที่เปอร์เซ็นต์เกินครึ่งมาแค่นิดเดียวที่ หกสิบหก
โดยดูจากปัจจัยสองอย่างนี้กัน
ถ้าเราลองดูตัวเลขผู้ติดเชื้อในสหรัฐอเมริกาตั้งแต่โควิด สิบเก้า เริ่มระบาด
จะเห็นได้ว่าจำนวนผู้ติดเชื้อพุ่งสูงมากในช่วงเดือนพฤศจิกายนไปจนถึงเดือนกุมภาพันธ์
ของไฟเซอร์และโมเดอร์นาถูกทดสอบในช่วงเดือนสิงหาคมถึงพฤศจิกายน
ซึ่งยังเป็นช่วงที่มีการระบาดไม่มาก
ในขณะที่วัคซีนของจอนสันแอนจอนสันถูกทดสอบในช่วงเดือนตุลาคมถึงกุมภาพันธ์
ซึ่งเป็นช่วงที่มีการระบาดหนักที่สุด
นอกจากนี้จอห์นสันแอนจอห์นสันไม่ได้ทำการทดสอบแค่ที่สหรัฐอเมริกาที่เดียว
แต่ยังทดสอบที่อเมริกาใต้และบราซิลด้วย
ซึ่งเชื้อไวรัสในแต่ละประเทศก็เป็นคนละสายพันธุ์กัน
ทำให้ช่วงเวลาและสถานที่กลายเป็นปัจจัยสำคัญ
ที่ทำให้ผู้ถูกทดสอบของจรสันแอนจรสัน
มีโอกาสได้รับเชื้อและติดเชื้อมากกว่าผู้ที่ทดสอบวัคซีนของไฟเซอร์และโมเดอร์นา
เพราะฉะนั้นเราจึงไม่สามารถนำเอาเปอร์เซ็นต์ประสิทธิภาพของวัคซีนแต่ละค่าย
เปรียบเทียบบนมาตรฐานเดียวกันแล้วบอกว่าค่ายไหนดีกว่ากันได้
เพราะวัคซีนแต่ละค่ายไม่ได้ถูกนำไปทดสอบในสภาพแวดล้อมและปัจจัยเดียวกัน